ก่อนจะไปดูสวทรงเอมาดูทรงผู้ชายคนนี้ก่อนดีไหมคะ คนไหนฮะ

พร็อพแน่นอีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้บุกปปชค่ะจะไปตรวจสอบทุจริตสี่เรื่องด้วยกัน
ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นมีประเด็นของคุณศักดิ์สยามชิดชอบอยู่ด้วย
ประเด็นเรื่องที่ว่ามีการตั้งนอมินีมาดูแลบริษัทรับผลประโยชน์ทำโครงการร่วมกับกระทรวงคมนาคม
อะค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อน ขอให้พวกนี้ได้ไปใช้เงินที่ปรโลก นะครับขอให้ใช้ได้อย่างเต็มใจเลยนะไปใช้ให้พอเก็บเงินไปด้วยนะเออเก็บเงินไป นะเฮ้ยอย่าพวกสัมภเวสีนะ ต้องส่งให้พวกนี้ไปโดยเฉพาะ
มากกว่า สามหมื่น ล้านด้วย นะครับ
มาแน่นเต็มเลยค่ะทั้งถังเผากงเต็กเผากระดาษเงินกระดาษทอง
มาเผากันหน้าปปชเป็นสัญลักษณ์เงินทอนนะคะของโครงการต่าง
กระทรวงคมนาคม แล้วก็เงินทอนโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
บาทที่คุณชูวิทย์ก็เปิดประเด็นเรื่องนี้
สักพักหนึ่งแล้วมีการเผาโฉนดที่ดินเขากระโดง
ตระกูลชิดชอบไม่ยอมคืนให้กับรัฐด้วย
ตั้งแต่เช้าคุณชุวิตหอบเอกสารหลักฐานสี่เล่ม
มีบอร์ดมีทงชาติยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนาย
นิวัชชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปชนะคะ
ตรวจสอบกรณีการทุจริต สี่ ประเด็น
ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคนในกระทรวงคมนาคม

หนึ่งก็คือประเด็นที่นายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยตั้งนอมินีถือหุ้น
ในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น
ระหว่างดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
เพื่อเป็นคู่สัญญารับงานในกระทรวง สี่สิบ โครงการ

สอง ตรวจสอบผู้ว่ารอฟทเข้าข่ายละเว้น
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ดำเนินการเพิกถอนที่ดินเขากระโดง
ปล่อยให้บุกรุกกว่า ห้าพัน ไร่
ทั้งที่ปปชเคยมีหนังสือปี ห้าสี่ ให้เพิกถอนแล้ว
ปีผ่านไปไม่เห็นมีการดำเนินการเลย
สาม กล่าวหาว่ากรรมการปปชคนนึง
มีที่ปรึกษาหน้าห้องชื่อย่อทอทง
คอยวิ่งเคลียร์คดีทุจริตให้นักการเมือง
และ สี่ ตรวจสอบเลขาธิการสปก.
กรณีปล่อยประละเลยให้พนักงานบริษัทชอการช่าง
ถือครองที่ดินสอปกรอำเภอมวกเหล็กสระบุรีหกสิบแปดไร่

คุณชูวิทย์สาบานด้วยนะคะบอกว่า
ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในการยื่นตรวจสอบ
แต่อยากให้สมบัติมันกลับมาเป็นของประชาชน

แล้วก็จะไปกรกตยื่นยุบพักภูมิใจไทยให้ทัน
ก่อนเลือกตั้งด้วยเอ้าฟังเสียงคุณชูวิทย์นะคะ

เรื่องไปบุรีรัมย์เนี่ยผมไปแน่นอน

เฮ้ยวิน เปิดประตูเปิดประตู
ไอ้บ้านมึงไม่ใช่บ้านมึงแล้ว

มันเป็นที่สาธารณะเป็นที่รถไฟ

ผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้กูจะไปเป็นรัฐบาลนะกูจะ

เสร็จแล้วเออให้บริษัทนี้มารับงานกับกู

เนี่ย แล้วผมถามว่าพอได้กำไร
ก็มีชื่อบริษัทนี้ไปบริจาคพรรคภูมิใจไทยห้าล้าน

บุรีพนาสิทธิ์บริจาคอีกห้าล้าน

วันนี้มีคนชี้แจงแล้วนะคะนายสุภชัยใจสมุทร
นายทะเบียนสมาชิกพักภูมิใจไทยเขาบอก

ที่ดินเขากระโดงเนี่ยเป็นที่ดินที่มีเจ้าของอยู่ประมาณพันกว่าแปลง
เนื้อที่ห้าพันกว่าไร่ก็มีเอกสารสิทธิ์กันเกือบทุกแปลง
กรมที่ดินก็ออกเอกสารสิทธิ์ให้โดยชอบ
ผ่านกันเป็นมือที่สองมือที่สามมือที่สี่ไปเรื่อย
นายศักดิ์สยามไม่ได้มีที่ดินหรือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อะไรตรงนั้นเลย

คือของนายชัยชิดชอบที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
เป็นที่ดินที่ซื้อมาจากบุคคลอื่นที่เป็นเอกสารสิทธิ์

เพราะฉะนั้นการกล่าวหานายศักดิ์สยาม
ว่าเป็นรัฐมนตรีและปล่อยประละเลยต่างนานาเนี่ย

ก็เขามีการทำหนังสือไปที่กรมที่ดินแล้วนะคะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าให้เพิกถอน

แปลว่าต้องเพิกถอนที่ดินพันกว่าแปลง
มีเอกสารสิทธิ์ที่กรมที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ให้ไปด้วย
ซึ่งตรงนี้มันเคยมีคำพิพากษาสารปกครองสูงสุด
เรื่องที่กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของประชาชนที่มีเอกสารโดยชอบ

ซึ่งผมเชื่อเลยว่าจนถึงวันนี้ที่ดินตรงนั้นราคามหาศาล
กรมที่ดินเองก็เคยทำการรถไฟแล้ว

รถไฟแล้วว่ามีเอกสารสิทธิ์อะไรมายืนยันว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของการรถไฟ

ก็ไม่มีอะไรนอกจากแผนที่สมัยราชการที่ห้า
เลยบอกว่าวันนี้ที่ดินที่คุณชูวิทย์พูดถึงเนี่ย
มีทั้งหน่วยงานราชการโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคเรือนจำ

เพราะฉะนั้นอย่ามากล่าวหานายศักดิ์สยามว่าทำผิด

พักภูมิใจไทยยอมไม่ได้นะถือเป็นการกล่าวหากัน

ก็จะทำให้ประชาชนอีกพันกว่ารายเนี่ยอาจจะต้องเสียหายไปด้วยนะ
อ่า